ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังแซ่บแซ่บไม่หยุดจริงนะคะ
สำหรับเรื่องราวข่าวเช้าหรือว่าดราม่าในวงการนางงาม
ที่เรียกกันว่าสงครามนางงามตัวจริงเสียงจริงนะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้คุณปุ้ยเจ้าของเวทีเนี่ย
ออกมาประกาศตัดสิทธิ์น้องเชอเอมกลางวงแถลงไปแล้ว
แล้วก็มีแชทไลน์หลุดออกมาเป็นพรวนถึงเจ็ดสิบสองหน้า

คือใจความหลักเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เชอเอมกับคุณเคนผู้จัดการ
พร้อมกับเพื่อนพ้องพูดคุยวางแผน
แล้วมันมีอยู่หนึ่งประโยคที่เชอเอ็มบอกว่าจะเหยียบวีนา

ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวเต็งใช้เธอเป็นฐานเพื่อให้ตัวเองเนี่ยขึ้นเป็นคนยืนเด่น
เรื่องนี้ร้อนทวีคูณเลยนะคะเมื่อมีอีกฝ่ายออกมาแถลง
แล้วก็มาแฉกลับว่าแพรวนิดน้องนางงามอีกคนเนี่ย
เป็นคนสนิทของคุณอ้ำที่ออกมาโพสต์แฉเชอเอมก่อนหน้านี้นั่นแหละ
ก็เลยโดนข้อหาไปว่าเป็นเด็กเส้นกองประกวดอีกราย
เรื่องจริงเป็นยังไงไปฟังจากวีนาและแพรวนิช
ตอบประเด็นเด็ดสงครามนางงาม สองพันยี่สิบ กันจ้า
พี่อ้ำทำงานอยู่กับ Miss Thailand World เมื่อ สอง ปีที่แล้ว
มันไม่น่าแปลกเลยที่พลอยจะรู้จักกับเขาและสนิทกับพี่เขา

ก็ยังยืนยันว่าพอมาอยู่ตรงนี้ได้ด้วยความสามารถของตัวเอง

วีนาไม่ทราบนะคะวีนาตอบไม่ได้ว่าเป็นของจริงไหม

วีนาก็รับคำขอโทษไว้แล้ววีนาขอบคุณเขาด้วย
ที่เขาทำให้พี่น้ำมั่นใจว่าโอเคเขาพร้อมที่จะขอโทษเรา

นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะของการอยู่ร่วมกัน
นามองว่าความเกลียดชังมันจะทำให้เกิดสงครามจริง
แต่การที่เราสองคนมาคุยกันให้กำลังใจกันแล้ว
มันคือการหาวิธีอยู่ร่วมกันของเพื่อนมนุษย์ค่ะ

นี่ก็เป็นคำชี้แจงจากสองนางงามที่ถูกเกี่ยวพันอยู่ในแชทไลน์อันนั้นแหละ

แต่ว่าน้องก็บอกแล้วว่าอย่าเรียกว่าเป็นสงครามเลย

นะจ๊ะตอบแบบสวยเลยอะ
ใช่เนาะก็เป็นอีกมุมมอง

ไม่ใช่จ้าเรารักกันคุณผู้ชมค่ะ